ต่อกันที่เรื่องของการแบ่งปันความรู้สึกดีของคนในสังคม

ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนนะคะในจังหวัดอ่างทองค่ะ

เป็นกิจกรรมการกระตุ้นพัฒนาเด็กปกติและออทิสติก
รวมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนเหล่านี้
ที่โรงเรียนวัดไผลล้อมในโครงการรักนี้เพื่อน้องค่ะ
แบ่งปันกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ
โครงการรักนี้เพื่อน้องของผู้พิพากษาสมทบศาล

ได้ร่วมกิจกรรมกระตุ้นการพัฒนาเด็กออทิสติก
และเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดไผลล้อมนะคะ
โดยมีกิจกรรมต่างที่ถือว่าเป็นการสร้างสีสัน
ให้กับเด็กเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ซึ่งกลุ่มผู้พิพากษาสมทบนี้นะคะ
ได้บอกว่าที่โรงเรียนวัดไผลล้อมมีนักเรียนทั้งหมด หกสิบสาม คน
สอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงปหกนะคะ
แล้วก็จะมีเด็กพิเศษร่วมอยู่ด้วยทั้งหมด สิบเอ็ด คน

จึงมีโครงการเพื่อกระตุ้นพัฒนาการเด็กพิเศษ
โดยไม่ต้องใช้ยาก็เลยได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นนะคะ
ขณะที่มีจิตอาสาจากกรุงเทพมหานครร่วมกิจกรรมด้วย

รวมทั้งมีเกมการละเล่นในช่วงท้ายของกิจกรรมด้วยนะคะ
และหลังจากนั้นก็ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน
นะครับแล้วก็เด็กพิเศษเขาได้รับความอบอุ่นด้วยนะครับ
เรื่องของพัฒนาการก็จะเร็วขึ้นนะครับ